เปิดใจเบสอรพิมครั้งแรก
ปมคาใจ คน อีสานทั้ง ประเทศ แปลกนะที่บางทีพวกคุณลืมลืมใน
ถามตรงๆ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เพราะบุญมันเกิด ช้าไง ไทยรัฐทีวี ห้ามพลาด